ถ้าขอเรื่องความอร่อยอันนี้เราจัดให้ได้เลย ดีค่ะ
ไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่าจะพาไปที่จังหวัดพิศนุโลก
ที่นั่นโอ้โหเขามีก๋วยเตี๋ยวนะ

เตี๋ยวเรือไม่ธรรมดาเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือตีนไก่ไข่เยิ้ม

ฟังไม่ผิดก๋วยเตี๋ยวเรือตีนไก่ไข่เยิ้มแบบนี้แหละครับคุณผู้ชมครับ
ร้านตั้งอยู่ที่บ้านหนองตมตำบลวงคล้องจังหวัดพิศนุโลก

โอ้ ทิ้งค่อยหรือว่าเท้าไก่ อะไรแบบนั้นล่ะครับมันยุ่ยมาก เลย
เขาบอกว่าใช้เวลาในการตุ๋นเนี่ยนะนานแล้วก็พิถีพิถันจนเท้าไก่
หรือว่าตีนไก่ของเขาเนี่ยดูดกินปุ๊บจับจุ๊บจับได้สบายอกสบายใจ
ใช้วิธีการตุ๋นเนี่ยเวลาตุ๋นนานแต่เวลาดูดเข้าไปปรึ๊ดเดียวหลุดล่อนเลยค่ะคุณ
โอ้โหนี่แหละครับความอร่อยของร้านนี้ทำให้มีลูกค้ามากันเพียบเลยทีเดียว
แล้วก็อีกหนึ่งทีเด็ดก็คือน้ำซุปครับเขาบอกว่ากลมกล่อมได้ใจเรียกได้ว่าลูกค้าที่สั่งแบบว่าก๋วยเตี๋ยวน้ำต้องยกสดสูดสาดสูดสาดหมดชามกันเลยทีเดียวนะครับการันตีเลยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมวันวันหนึ่งเนี่ยขายได้ สามร้อยถึงสี่ร้อย ชามต่อวัน
โอ้โห ก็ต้องไปถามเจ้าของร้านแล้วครับคุณสิทธินนท์แก้วสุวรรณนะครับ
คนนี้เขาก็เล่าว่าตนเองเปิดร้านมาได้เพียงแค่สี่เดือนเท่านั้นนะ
จะเปิดเท่านั้นเองครับขายเนี่ยเป็นก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกเย็นตะโฟ
ต้มยำเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นและไก่ตุ๋นโอ้โหบอกเลยว่าติดอกติดใจลูกค้ามากันแน่นร้านเลย
อย่างว่าของอร่อยไม่ว่าจะเปิดมานานหรือว่าเพิ่งจะเปิดขอให้อร่อยนะครับ
ลูกค้าเขาก็ตามไปกินอยู่แล้ว แล้วด้วยความที่ว่าใส่ นี่เลยไข่เยิ้มลงไปด้วยอะ จริง
โอ้โหนี่แหละครับทีเด็ดมันทำให้รสชาติมันเข้มข้น
แล้วที่สำคัญที่สุดเลยนะ ทำไมอะ
ขายไม่แพง ชามนึงอะยี่สิบบาท เหรอ จริงเหรอคะ?
เฮ้ยก๋วยเตี๋ยวชามละยี่สิบบาทกับกับชามแน่นแบบนี้เนี่ยนะ
ทำได้ไงอะโอ้ไปลองฟังเสียงจากเจ้าของร้านดีกว่า
ว่าเขาทำแบบนี้ได้ยังไงครับเนี่ย เมนูเด็ดเลยคือเมนูตีนไก่ไข่เยิ้ม ถ้าเป็นเมนูตีนไก่ไข่เยิ้มก็ ยี่สิบ บาท เราจะขายราคาประมาณเนี้ย
ยำมีต้มจืดมีก๋วยเตี๋ยวเรือ มีก๋วยเตี๋ยวเนื้อตุ๋นหมูตุ๋นไก่ตุ๋นประมาณนี้ มากมายหลายเมนูอย่างที่ผมไล่ให้ฟังนะ
ครับคุณผู้ชมครับต้องยอมรับเลยนะว่า
เศรษฐกิจแบบนี้บางคนเขาก็บ่นว่าเศรษฐกิจไม่ค่อยดี

เออก็ไปทานอะไรที่มันแบบว่าอร่อยแต่ว่าสบาย

ที่ถนนสายพรมพิรามหนองตมตำบลวงคล้อง
อำเภอพรมพิรามจังหวัดพิศนุโลกนะครับ
แวะไปทานกันดูร้านเนี่ยจะตั้งอยู่ริมถนนเลย
ตลาดพรมพิรามไปเพียงแค่สองร้อยเมตร
คือถ้าเห็นตลาดพรมพิรามแล้วก็คุณเตรียมตัวได้เลย

ขับเลยไปอีกนิดเดียวอย่าเลยไปไกล

เขาเปิดขายนะครับทุกวัน
ไม่มีวันหยุดตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปจนถึงสิบห้านาฬิกาก็คือบ่ายสามโมง
เอาล่ะถ้าไปไม่ถูกจริง
ผมขึ้นหมายเลขโทรศัพท์ให้โทรไปสอบถามเจ้าของร้านเขาได้นะครับ
ขายถูกแบบนี้ผมว่าไปอุดหนุนกันเถอะ
นี่ค่ะมีหมูมีไก่ลูกชิ้นหมูลูกชิ้นเนื้อตีนไก่ไข่เยิ้ม
เยอะแยะมากมายยี่สิบบาทเท่านั้นเอง
ถ้าเจอตลาดพรมพิรามแปลว่าใกล้จะถึงแล้ว
แต่ถ้ายังไม่เจอแปลว่าก็ยังไม่เจอ
นะคะเปิดทุกวันค่ะ
คือมันเป็นจุดสังเกตจะได้ไม่เลยจะได้ไม่พลาด
ก็พิศนุโลกไม่เลยนะคะ